ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปสูบซ่วมกันหน่อยนะคะซ่วมเนี่ย
เคยถามคุณผู้ชมไปเมื่อเบรกที่แล้วคุณโรสลินถามไปว่าปกติแล้วสูบซ่วมครั้งหนึ่งเนี่ย
ราคากี่บาทก็น่าจะไม่เกินสองพันสามพันนี่แหละหลักพันนะคะ
แต่ที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะที่จังหวัดบุรีรำพระตกลงสูบซ่วมกับ บริษัทบริษัทหนึ่ง
สรุปแล้วเสียเงินไปเป็นหมื่นอะถามว่าห้องน้ำเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันเหร
เปล่ามีห้องน้ำไม่ถึงสิบห้องเองแต่เงินค่าสูบซ่วมมันเป็นหมื่น
น่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพแน่นอนเนี่ยนะคะสามมีนาคมที่ผ่านมามีกลุ่มคนหกคน
ผู้หญิงสี่ผู้ชายสองพระบอกแบบนี้นะ
ขับรถดูดซ่วมเข้ามาภายในวัดวัดอยู่ที่นางรองบุรีรำค่ะ
คือตรงเข้ามาเนี่ยพระไม่ได้กวักมือเรียกนะ
แต่เขาขับตรงเข้ามาในวัดแล้วก็เข้าไปแถวห้องน้ำ
แล้วก็บอกว่าหลวงพ่อซ่วมมันจะเต็มแล้วนะ
เจ้าอาวาสก็ยืนคิดอยู่พักหนึ่งเอ๊ะเดือนหน้าทางวัดเราก็จะมีงานนะ
เดี๋ยวคนจะมาใช้ห้องน้ำเยอะเดี๋ยวมันจะเต็มช่วงนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ดีก็เลย
ตกลงดูดก็ดูดแล้วก็ให้พระลูกวัดมายืนดูด้วย
ในขณะที่รถดูดซ่วมปฏิบัติงาน
จุดแรกใช้เวลาสิบนาทีดูดปุ๊บขับรถออกไปข้างนอก
เดียวกลับเข้ามาอีกแล้วมาดูดจุดที่สอง
พระลูกวัดก็ยังทักท้วงว่าทำไมดูดซ่วมเร็วจัง
สิบนาทีเองนะแล้วเอาอุจจาระไปทิ้งไว้ไหน
ตอนที่ขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้รับคำตอบ
จากคนที่มาดูดซ่วมจากนั้นค่ะไม่นานผู้หญิง
ผู้หญิงที่มาในกลุ่มนี้นะเอาบินมาให้เจ้าอาวาส
บอกหลวงพ่อค่าดูดซ่วมสองจุดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อก็ถามค่าอะไรมั่งนโยมเขาก็เขียนรายละเอียดดังนี้ค่ะ
ค่าบริการใส่น้ำยาสารละลายอุจจาระเออมีด้วยเหรอสารนี้
สารละลายผ้าอนามัยจำนวนสี่ห่อ
จะไปอยู่ยังไงเนี่ยนะคะอ้าวบอกว่าห่อละเจ็ดร้อยบาท สองพันแปดร้อยบาท
สารละลายผ้าอนามัยรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หลวงพ่อคะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท วงเล็บไว้แบบนี้เขียนให้เจ้าอาวาสดูแบบนี้เจ้าอาวาสโอ้โหตกใจทำไมแพงจังละโยมที่ผ่านมาเนี่ยเคยใช้บริการดูดซ่วมเหมือนกันนะแต่ครั้งละ สามพัน บาทเท่านั้นเอง หลวงพ่อก็บอกห้องน้ำมันก็มีแค่นี้
มีความจำเป็นแหละให้เขามาดูดแล้วเนี่ยจ่ายไป
แล้วก็ไม่อยากมีปัญหาด้วยเนี่ยนะคะแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางวัดก็เลยอยากจะเตือนภัยญาติโยมหรือวัดต่างว่า
ก่อนที่จะตัดสินใจให้เขาดูดซ่วมเนี่ยตกลงกันก่อนไหม
คุยกันก่อนไหมเรื่องราคาเอาให้มันชัดเจน
เพราะว่ามองว่าถูกเอาเปรียบและอาจจะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ
เอาระมัดระวังนะคะใครบ้านซ่วมเต็มนะคะไม่น่าจะเกิน สองพัน สามพัน นี่แหละ